อากาศร้อนอากาศแปรปวนคุณเครียดบ้างไหม?
คุณคุกตะนันปล่อยเงินบ้างไหมปล่อยไหมคุณคุกตะนันปล่อยเงินบ้างไหม
ปกติก็เครียดก็นอนดีกว่า
นึกว่าโปรย เปิดแอร์นอนสบายๆดีกว่า

วันนี้เรื่องสภาพอากาศลมตะเภาเมื่อสักครู่ที่เรานำเสนอ

ปกติเนี่ยนะครับลมตะเภานี่เห็นไหมครับกระแสลมเป็นลมที่จะพัดจากทางใต้ขึ้นไปทางเหนือ
ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง
ตอนนี้เขากำลังพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
ปกติจะพัดตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายน
ซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยคนส่วนใหญ่จะเล่นว่าวกัน
หลายคนเข้าใจผิดว่าลมนี้เป็นลมว่าว
แต่ว่าลมว่าวจริงเป็นลมที่พัดมาจากทางเหนือ

ดังนั้นในระยะนี้เนี่ยนะครับลมตะเภานี่เองจะถือว่าเป็นปัจจัยที่
ทำให้เรื่องของความชื้นในทะเลเข้ามาในในพื้นทวีปมากขึ้น

ถูกต้องเวลาลมเนี่ยเขาพัดเขาจะพัดตอนกลางวันเนี่ยจะพัดจะพัดเยอะ
ดังนั้นช่วงกลางวันเราจะรู้สึกว่าลบร้อนอบอ้าว
ตอนกลางคืนลมจะพัดจากบกไปทะเล
ชาวประมงก็เลยต้องออกเรือตอนกลางคืน
ตอนเช้าก็เอาเรือเข้ามาที่ฝั่งแบบนี้นะครับก็อาศัยลมพวกนี้แหละครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนกระแสลม
จากก่อนหน้านี้เป็นฤดูหนาวตอนนี้ก็เป็นฤดูร้อน
ตรงนี้ก็มีความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
ซึ่งอย่างที่ได้เน้นย้ำแล้วก็เตือนไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์

วันนี้ถือว่าเป็นวันที่คาดการณ์ว่าจะมีความหนักที่สุดของพายุฤดูร้อน

ถูกต้องนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ
มีแบ่งออกเป็นสองช่วงดังนี้นะครับ
ช่วงวันที่สิบห้าไปจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับ
พื้นที่ที่ต้องระวังพายุฤดูร้อนก็คือ
ชัยภูมิ ขอนแก่น เลย อุดรธานี กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม นครราชสีมา
ภาคตะวันออกครับบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรี
แล้วก็ตราด สิบหกถึงสิบเก้า เนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และก็เพชรบูรณ์นะครับ
ส่วนภาคกลางนครสวรรค์ลบบุรีสละบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยา
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังนะครับ
อย่างที่ได้เน้นย้ำกันทุกวันก็คือเรื่องของลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

เดี๋ยวไปดูกราฟิกจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีพื้นที่ไหนมีโอกาสเจอลูกเห็บบ้างนะครับ
ที่เห็นเป็นสีเหลืองสีเขียวนี่คือการคาดการณ์กลุ่มฝนที่มีโอกาสตก

สังเกตว่าในช่วงวันนี้เนี่ยถ้าหากเราดูในแต่ละช่วงเวลา
ส่วนใหญ่จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่ นะครับ ถูกต้อง ช่วงเที่ยงนะครับจะสังเกตว่าเห็นไหมฮะเป็นทางยาวมาถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็พื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครก็ จะได้ มีเมฆขมุกขมัว บนท้องฟ้า ขึ้น ต้องอะฮะ อันนี้ ภาคอีสานตอนกลางเลยนะแล้วก็กระจายไปทั่วเลยนะ ครับอ๋อฟ้า ฟ้า ครึ้ม แต่ยังไม่ถึงกับมี ฝน
แดดในช่วงกลางวันก็จะอ่อนลงนะครับ
จุดที่ต้องระวังเรื่องของลูกเห็บเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณทางตอนบนอีสานตอนบนเลยหนองคายนครพนม
พรุ่งนี้เนี่ยนะครับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับจะ
ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเห็นฟ้าดำครึ้มเนี่ย
อาจจะต้องระวังเข้าที่ที่ปลอดภัยที่ที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ

ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ถ้าหากคุณผู้ชมจำได้
เรามีคลิปวิดีโอที่เขาเอาน้ำร้อนเนี่ยไปสาด ในฤดูหนาว เออเออ
ไปสัตว์ในอากาศที่หนาวจัด แล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งไปเลย

ทีนี้เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวของเราไปทดลองดู
ที่ไหนฮะ ที่สหรัฐอเมริกาเลย
คุณดิตรดาวิชัยดิตเขาไปทดลองมาเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นน้ำแข็งจริงหรือเปล่า
สำหรับแถบทางตะวันออกของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ในตอนนี้ก็หลายรัฐเลยที่กำลังเจอกับพายุหิมะอย่างหนักนะคะ
ก็ยังคงมีหิมะปกคลุมอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้นะคะก็เลยมีวิธีการทดลองค่ะที่ทำหิมะมาฝากกันนะคะ
ซึ่งในมือถิงค่ะก็คือน้ำร้อนนะคะที่มีอุณหภูมิประมาณ สองร้อยแปด องศาเซลเซียสค่ะ
และในขณะนี้อุณหภูมิของอากาศเองก็ติดลบนะคะ อยู่ที่ประมาณลบห้าองศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ
เพียงแค่เราสาดน้ำขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะทำให้เกิดหิมะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทดลองให้ดู
หนึ่งพร้อมแล้วนะคะ
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะมันก็จะกลายเป็นหิมะนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วล่ะ
นี่มาเป็นหิมะแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มละลายกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว
เขาบอกว่าถ้าหากเราอยากที่จะทำน้ำแข็งให้แข็งเร็วเนี่ยให้เอาน้ำอุ่นแช่ช่องฟรีซจะแข็งเร็วกว่า

ใช้ดู เอาละครับเดี๋ยวไปตรวจสอบอุณหภูมิต่างประเทศกันต่อนะครับว่าแต่ละจุดบนโลกของเราใบนี้ สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามกัน
ครับ